ติดตามชัดข่าวเที่ยงกันต่อกับขีดเส้นใต้เมืองไทย
คุณผู้ชมยังสามารถร่วมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นได้
ทั้งเรื่องของคดีพระธรรมชโยแล้วก็เรื่องของสภาพอากาศ
วันนี้หลายท่านก็ส่งเข้ามานะครับบอกว่า
จตุจักรแล้วก็จันทบุรีนั้นฝนตกหนักมากทีเดียวนะครับ

ค่ะ ส่วนขีดเส้นใต้เมืองไทยในวันนี้นะคะ
กับการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายนะคะ
ยังคงต่อเนื่องจากเบรกที่แล้วของชัดข่าว เที่ยงนะคะ ครับ
ที่เราเกาะติดกันไปเรื่องการเดินทางเข้าจับกลุ่มตัว
ซึ่งวันนี้หากถึงเวลา สิบแปด นาฬิกาแล้ว
การตรวจค้นไม่ครอบคลุมอาจจะต้องเดินทางไปขอหมายค้นอีกที
เพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบวัดพระธรรมกายอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันค่ะจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
แล้วก็จุดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองส่วนหนึ่ง
รวมกันแล้ว ห้าหกร้อย คน
กำลังจะเผชิญหน้า กับศิษยานุศิษย์ของวัดธรรมกาย
ภาพที่เห็นก็คือว่า มีเป็นโล่มนุษย์
นั่งสวดมนต์ภาวนา
และในขณะที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองบุกเข้าไป
มันเป็นภาพที่คนไทยไม่อยากเห็น
ชาวต่างชาติศาสนาอื่นเขาเห็นเขาก็ไม่เข้าใจ

คำตอบเพราะ องค์กรปกครองสงฆ์ของเราอ่อนแอ

เรื่องที่เกี่ยวข้องกับวัดธรรมกายไม่ใช่เรื่องใหม่
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็เกิดเรื่อง
ตอนนั้นก็เป็นข่าวเฉาโชว์มาครั้งหนึ่งแล้ว
ถ้าองค์กรสงฆ์ การปกครองสงฆ์มหาเทรสมาคม
ใช้อำนาจทางตุลาการของสงฆ์

เรื่องก็จบตั้งแต่ตอนนั้น
ธรรมกายก็ไม่ยิ่งใหญ่อย่างจะมาถึงวันนี้
ไม่มีทรัพย์สินเป็นแสนล้านไม่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ
ไม่มีกิ่งก้านสาขาออกไปอยู่ต่างประเทศมากมาย
จนกระทั่งดูเหมือนว่า ทำอะไรไม่ได้

อย่าลืมนะครับว่าข้อหานั้นทบทวนอีกทีนึง
รับของโจร กับ ฟอกเงิน
อันเนื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินของ สหกรณ์ยูเนียนคลองจันทร์นั่นคือข้อหา

แล้วก่อนจะมาถึงวันนี้
ถ้าองค์กรปกครองสงฆ์ มหาเถระสมาคม
ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเสียให้มันชัดเจน
ก็ไม่ต้องเดือดร้อนถึงฝ่ายเจ้าบ้านเมือง
เพราะทางโลกเจ้าหน้าที่กฎหมายบ้านเมือง

ทุกคนก็มีสีหน้าผอืดผอมทั้งนั้น
ไม่มีใครออกจากบ้านแล้วบอกว่าจะไปบุกวัดไปจับพระ

เพราะเมื่อองค์กรปกครองสงฆ์อ่อนแอ
แล้วก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง

ผิดกฎหมายอาญาเขาก็ต้องดำเนินการ
นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะต้องทบทวนว่า
เราควรจะสังคายนาปฏิรูป องค์กรปกครองสงฆ์ ได้หรือยัง
เพราะมีฉะนั้นแล้วมันก็จะเกิดเหตุอย่างนี้อีก
ถึงมีเสียงเรียกร้องไงครับว่า

แต่ว่าท่านต้องมีความชัดเจนมีความเด็ดขาด
ในการใช้ทั้งสามอำนาจ

และอำนาจตุลาการที่ท่านต้องตัดสินชี้ผิดชี้ถูก
เวลาพระทำผิดวินัย

ไม่มีเรื่องมาจนถึงวันนี้และไม่เกิดเรื่องแบบนี้
แต่เอาล่ะ ทั้งหมดต้องทำครับ
ทั้งหมดต้องทำไม่ทำไม่ได้
แล้วอย่าลืมว่า เราไม่ใช่เป็นประเทศแรก
ที่ต้องไปดำเนินการกับรัฐธิที่เรียกว่า
ที่ที่บูชาตัวบุคคลและบิดเบี้ยวไปจากคำสอนเนี่ย
ระยะสิบกว่าปีที่ผ่านมาลองทบทวนดูนะครับเขาจัดการกัน
เยอะเลยครับ ที่ญี่ปุ่น อะไรล่ะโอมชินิเกียวอะ รัฐบาลก็
ไปจัดการที่เกาหลีก็มีบุคคลคณะหนึ่งไปบูชาตัวบุคคล
ล่าสุดที่อินเดีย ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็เกิดเหตุ
รัฐบาลต้องไปปราบปรามกับลัทธิที่บูชาตัวบุคคล และ
บูดเบี้ยวผิดร่องผิดรอย เขาดำเนินการทั้งสิ้น ฉะนั้น
ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ประเทศไทยที่มีภาพอย่างนี้เขาจัดการ
ประเทศเขาก็ดำเนินการอย่างนี้กับลัทธิบูชาตัวบุคคล
มาถึงวัดธรรมกาย ต้องพูดกันตรงไปตรงมาว่าใครที่
ได้ดูทีวีของวัดธรรมกาย ก็จะได้เห็นถึงความบูดเบี้ยว
ในคำสอนของพระธรรมชโย แล้วก็เป็นลัทธิบูชาตัวบุคคล
เคยพูดถึงขนาดว่า นิมิตแล้วไปเข้าเฝ้า พระพุทธเจ้า
ได้ไปคุยกับสตีฟจ๊อปได้อะไรต่ออะไรไม่รู้สารพัด
อยู่ในเทปที่บันทึกทั้งนั้น นี่เป็นคำสอนที่บูดเบี้ยว
ไปจากพุทธศาสนา แล้วก็เกิดเป็นลัทธิบูชาตัวบุคคล
ขึ้นมา ฉะนั้น ลัทธิบูชาตัวบุคคลที่เกิดขึ้นในหลาย
ประเทศ ระยะหลังนี่เขาเอาจริงเอาจังทั้งนั้นครับที่
เขาก็ไม่ปล่อยไว้ ทีนี้มาถึงเรื่องของเรา
เรื่องของวัดธรรมกาย แล้วจะยังไงต่อ
คำถามก็คือว่า วันนี้จะจบยังไง
ถ้าพระอาทิตย์ตกดินหกโมงเย็น
ยังไม่สามารถเจอตัวพระธรรมกาย
ก็แปลว่า วันนี้หมายค้น หมดอายุ
ที่จริงหมายค้นหมดอายุหนึ่งวันเนี่ย
มันอาจไปถึงกี่ทุ่มก็ได้
แต่ว่าในหลักปฏิบัติเขาเอาแค่พระอาทิตย์ตกดิน
แล้วถ้าวันนี้ถึงพระอาทิตย์ตกดินแล้ว
ไม่ได้ตัวพระธรรมชโยต้องถอยกลับมา

แล้ววันหลังถ้าจะไปไปค้นอีก
ก็ต้องขอหมายค้นจากศาลอีกทีหนึ่ง

มันก็ตั้งคำถามว่า ทำไมปฏิบัติการล้มเหลว
วัดยอมแต่ต้องไปเจรจากับลูกศิษย์ลูกหา
ก็ไปพลิกพรบสงฆ์ดูสิครับ
เจ้าอาวาสวัดเนี่ยมีอำนาจในการที่จะให้ใครเข้ามาในวัดก็ได้
ให้ใครออกไปจากวัดก็ได้
ถ้าวัดมีความจริงใจที่บอกว่าวัดไม่มีปัญหา

ลูกศิษย์ที่นั่งสวดมนต์ล้อมกันอยู่นั้นเนี่ย
วัดมีสิทธิ์ที่จะไปบังคับว่า
คุณออกจากวัดไป

พื้นที่วัดเป็นอำนาจของเจ้าอาวาสนะครับ

หรือจะไปขัดขวางเจ้าหน้าที่ยังไงก็ได้

ต้องแสดงความจริงใจให้เห็น

ลูกศิษย์ที่ขัดขวางการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
รู้ไหมครับว่าผิดกฎหมาย
เคยมีสารดีกาลงโทษ
มีตำรวจเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับ
ผลักอกเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำส่งฟ้องศาล
ว่าการผลักอกเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เป็นการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
ศาลฎีกาตัดสินจำคุกครับ

ชี้หน้าตำรวจด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปจับกลุ่ม
สารดีกาเคยตัดสินจำคุกมาแล้วครับ

ว่าการขัดขวางเจ้าหน้าที่ตำรวจ

เคยมีโทษจำคุกมาแล้ว
แล้วจะปล่อยให้นั่งคล้องแขนสวดมนต์ภาวนา
ขวางกันอยู่อย่างนั้นแล้วทำอะไรไม่ได้

แล้วจะตอบคำถามกับสังคมยังไง
เมื่อวันหนึ่งใครทำอย่างนี้บ้าง

เรื่องนี้เราต้องแยกให้ชัดนะฮะ
ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่คือ ดี เอส ไอ ครับ

ตำรวจนั้นเป็นเพียงเอากำลังไปเสริม

แต่เขาเอากำลังไปเสริมคนมีหน้าที่คือ ดี เอส ไอ
เพราะคดีนี้เป็นคดีที่อยู่ในความดูแลของ ดี เอส ไอ
ไม่ใช่อยู่ในความดูแลของตำรวจ
แต่เพราะเอิญว่า ดี เอส ไอ เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ผู้บริหารมาจากตำรวจเป็นส่วนใหญ่
ยศนำหน้าก็ตำรวจกันทั้งนั้นคนก็เลยงงว่า
ตกลงระหว่างตำรวจกับ ดี เอส ไอ แยกกันยังไง
แยกกันว่าเจ้าของคดีคือ ดี เอส ไอ
พนักงานสอบสวนคือ ดี เอส ไอ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเอากำลังไปเสริม ที่เข้าไปในวัดแล้วตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ เอส ไอ
กำลังตำรวจที่ไปรออยู่ที่สภคลองหลวงนั้นเนี่ย
รอว่าถ้า ดี เอส ไอ มีปัญหาต้องการกำลังเสริมนั่นแหละตำรวจถึงจะเข้าไป
แต่ในชั้นต้นเนี่ย ดี เอส ไอ เข้าไปก่อน ดี เอส ไอ เข้าไปก่อน
ฉะนั้นมาถึงวันนี้นี่ก็ จะใกล้เที่ยงตอนนี้พระฉันเพลอยู่
ก็คงว่าตอนบ่ายแล้วครับ ถึงจะทำกันยังไง
แต่ว่าถ้าคราวนี้ ดำเนินการไม่ได้ เอาไป
หมายค้นไปเจอพระธรรมชโยไม่ได้
ดีเอสไอจะต้องตอบคำถามสังคมเยอะว่า
ถ้ามีคดีอื่นแล้วมีการขัดขวางการจับกุมอย่างนี้บ้าง จะเป็นยังไง
สำคัญที่สุดคือกฎหมายครับ
จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนมีทรัพย์สินเป็นกี่แสนล้านในวัดก็ว่ากันไปเถอะ
มีลูกศิษย์ลูกหาที่มีพลังทางสังคม

มีลูกศิษย์ลูกหาที่มีพลังทางธุรกิจเศรษฐกิจ
มีลูกศิษย์ลูกหาที่มีอำนาจก็ว่ากันไปเถอะ
แต่ว่านี่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
ถ้าคราวนี้ อยู่ภายใต้กฎหมายแล้ว ดี เอส ไอ ทำอะไรไม่ได้
มีคนก็บอกว่าที่เขาตั้ง ดี เอส ไอ มาก็เพราะว่าบางคดีมันลึกลับซับซ้อน
ตำรวจเอาไม่อยู่ เป็นคดีที่ลึกลับซับซ้อนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานเยอะ
ความสามารถตำรวจไปไม่ถึง
ฉะนั้นตั้ง ดี เอส ไอ ขึ้นมากรมสอบสวนคดีพิเศษ
แล้วมาถึงวันนี้ถ้าดีเอสไอทำอะไรไม่ได้อีก
ตำรวจเขาก็ถามว่าเอา แล้วแยกงานจากตำรวจไปเป็น ดี เอส ไอ ทำไม
นี่คืองานท้าทาย เราไม่ประสงค์ที่จะให้มันเกิดเหตุความวุ่นวาย
แต่เมื่อวันนี้เมื่อวานนี้ พลเอกภัยบูลพูดชัด ว่าคนที่ขัดขวางเนี่ย
ให้ถ่ายรูปไว้ หมดจากวันนี้ไปไม่เป็นไร
ตามไปจับถึงบ้านมาดำเนินคดีได้
ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่

ชี้หน้าเจ้าหน้าที่ขณะที่ไปจับกลุ่มเนี่ย
โดนตัดสินมาแล้วจำคุกมาแล้ว

วันนี้จึงต้องดูว่าสุดท้ายขึ้นมา
เพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย
เพื่อดำรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย

คนรวยคนจนต้องอยู่ภายใต้
อยู่ภายใต้อันเดียวกันก็คือเรื่องกฎหมาย

อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันไม่ได้

อันนี้สังคมจะยุ่งเหยิงแน่นอน

ทำอย่างไรไม่ให้เกิดความขัดแย้ง ครับ

ที่บอกว่าศิษยานุสิตเนี่ย ทางด้านของผู้ที่เป็นเจ้าของวัด
ก็หมายถึงเจ้าอาวาสมีสิทธิ์ที่จะบอกให้ศิษยานุสิตออกจากวัด
ใช่ครับไม่ใช่มาอ้างว่าศิษยานุสิตเขาไม่ยอม
พรบสงฆ์เขียนชัดเจนเขตวัดคืออำนาจของเจ้าอาวาสเจ้าอาวาส